ทราบเพศลูกเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคุณก้อย
แล้วก็คุณโย่งบอกเลยคู่นี้มีลูกกันดิฉันดีใจกับเขาด้วยจริง
รอคอยมาเก้าปีคุณผู้ชม

แล้วก็ใครลุ้นกับเพศลูกบ้านนี้ขยับมาใกล้จ้ะ

ส้มเนี่ยก็คือเจ้าแมวเหมียวเนี่ยคุณผู้ชมนี่นะ
ขวัญใจของใครหลายคนมาด้วยค่ะ
โดยทั้งคู่นะได้พาไปดูในวันที่คุณหมอแจ้งเรื่องเพศลูกในห้องตรวจค่ะ
แล้วก็จะเห็นเลยนะว่าผลการตรวจเนี่ย
พี่ก้อยสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ค่ะแต่เวีย
แต่ว่ามีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะคะมานิดนึง
ส่วนเพศลูกชัดค่ะนี่เลย
ยินดีด้วยนะคะคุณได้ลูกสาวค่ะ
สุดยอด
ซึ่งก็ทำพี่โย่งนะคะบอกผ่านคลิปว่าโอ้โห
สงสัยนะต่อไปเนี่ยต้องไว้หนวดซะแล้ว
แต่ก็ต้องบอกนะคะว่างานนี้ไม่ธรรมดาเพราะว่า

โย่งที่เขาเนี่ยทายถูกก่อนใครเลยก็คือพี่ส้มหยุดนั่นเอง

พี่ส้มหยุดทายเพศลูกมาถูกแล้วนะ

ค่ะ ใช่ ค่ะ ก็หมายความว่า

อาจารย์หยุดใบว่าหน่องเศร้านั่นเอง
เป็นสำเนียงใต้นั่นเองครับ ถึงบอกว่าอุ้ยแม่ก้อยสวยวันสวยคืนเลยนะครับ
ยิ่งท้องใหญ่ก็ยิ่งสวยขึ้นเนอะเห็นด้วยไหม
หวานไม่มีเปลี่ยนจริงนะคู่นี้ นะ น่ารัก จังเลยอะ
ภรรยาส่วนใหญ่ผู้หญิงเวลาเราท้องเราจะเสียความมั่นใจว่าเราไม่สวยนะ
แต่นี่ดูคุณโย่งพูดกับคุณก้อยดิ

นะคะที่สำคัญสนุกทายถูกด้วยนะ